ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุก

เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
กับรายการร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นรายการที่เราต้อนรับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับเราก็สู้กันมาหลายคนทีเดียวนะครับ
ประสบความสำเร็จกันไปน้อยบ้างมากบ้างตามแต่กำลังความสามารถของเขาในการร้องเพลงลูกทุ่งให้ถูกต้อง
ตามเนื้อเพลงครบสิบเพลงถ้าทำได้แบบนี้นะครับรับไปเลยหนึ่งล้านบาทครับ
มาแล้วนอกจากจะได้เงินแล้วก็ยังมาแบ่งปันความรักความห่วงใหญ่ซึ่งกันและกันนะคะ
เราก็ได้ทราบเรื่องราวดี อย่างยิ่งเลยทีเดียว
จากครั้งที่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มน้อยนะครับอายุยังน้อยอยู่ที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะจุนเจือครอบครัวของเขา
ครอบครัวของผมทำอาชีพตัดยอดสับปะรดครับ เพื่อที่จะมาทำเป็นหน่อสับปะรดคล้ายๆหน่อไม้อะครับ
ที่นำไปใส่แกงได้ รายได้ก็ไม่แน่นอนครับ บางวันแม่ค้าสั่งเยอะแต่ว่า หน่อเราไม่มีส่งเนี่ยครับ มันก็ลำบาก
แต่บางวันแม่ค้าไม่ได้สั่งเลย แต่เรามีหน่อที่ตัดไว้อย่างเงี้ยครับ หน่อที่เราตัดไว้ก็จะเสียหมดเลยครับ
ความทุกข์ในใจของผมนะครับคือผมเกือบจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนในครอบครัวของผมที่ผมรัก ได้เสียชีวิตทั้งสองคนครับ
นึกสงสารหลานก็ว่าชอบกินลองกองเนาะ ก็ไปขึ้นลองกองให้หลานพอขึ้นไปแล้ว เลยตกลงไปขาหักสองท่อนเลย
รู้สึกผิดมากเหมือนกับตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้ปู่เป็นแบบนี้ครับ
เขาก็ควักตังค์ในกระเป๋าของเขาครับ
ออกมามีตังค์อยู่เจ็ดบาทครับ

ก็คือผมก็บอกกับพ่อว่าไม่เป็นไรพ่อ
เพราะว่า เวทียังมีอีกเยอะ
ผมรู้สึกว่าพ่อเขาก็รู้สึกเสียใจ
แล้วก็แบบน้อยใจว่าทำไม ลูกเข้ารอบแล้ว
แล้วทำไมสานฝันให้ลูกไม่ได้อะไรประมาณนี้ครับผม
วันนั้นพ่อตัดสินใจคิดสั้นนะครับ
พ่อเขาผูกคอตายครับแล้วก็ทิ้งจดหมายลาตายไว้
ย่าเข้าไปช่วยก็รู้สึกเสียใจมากครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดจากเราหรือเปล่า
ก็อยากจะบอกพ่อก่อนนะครับว่า

เพราะว่าชีวิตผมก็มีอยู่แค่พ่อกับแม่
ครอบครัวของเราก็มีอยู่แค่นี้
คือพ่อไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย
ไม่ต้องน้อยใจว่าตัวเองทำไม่ได้หรือยังไง

สำหรับผมแล้วพ่อคือฮีโร่ของผมตลอดครับ
เขาก็ร้องไปได้แล้วนะครับสองเพลง

รับไปแล้วนะฮะสองหมื่นบาท
วันนี้เขาจะมาสู้ต่อดูสิว่าเขาจะสู้ไปได้ไกลแค่ไหน

หนุ่มไร่สับปะรดยอมอดเพื่อบ้านอิ่มครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับเคน ร้องได้ให้ล้าน ขอต้อนรับเคนนะครับ
กลับมาสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นการขึ้นเวทีของเขาครั้งที่สองนะครับ
วันนี้ครับเบ้นก็มาพร้อมกับครอบครัวที่บ้านนะครับ
มีคุณพ่อมีคุณแม่ น้องสาวและวันนี้คุณย่ามาด้วย
คุณปู่มาไม่ไหวนะครับอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ
ขอต้อนรับครอบครัวทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ

ถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่

เหตุการณ์ที่คุณปู่เขาตกต้นไม้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ใช่
เขาได้ข่าวว่าน้องเบ้นจะกลับบ้าน
ปู่ก็เห็นร่องกล่องสุกคือน้องเบ้นชอบกิน
ปู่ก็เลยไปขึ้นเก็บรองกองค่ะ
แล้วก็ตกลงมาขาเขาหัก

นอนโรงพยาบาลสิบสี่วัน

ตอนนั้นหนูรู้สึกไงบ้างลูก
ตอนนั้นผมกำลังจะกลับจากกรุงเทพอะครับ

ขาหักสองท่อนแล้วก็แขนหัก

ตอนนั้นผมรู้สึกแบบแย่ครับ
เลยถามย่าว่าย่าแล้วเขาขึ้นต้นไม้ทำไม
เขาบอกว่าเก็บรองกองให้หนู

คือรู้สึกผิดมากครับที่ทำให้ปู่ต้องเป็นแบบนี้ครับ

คือเราจะผูกพันกันมากตั้งแต่เด็ก

ทำให้ผมได้รู้จักเพลงลูกทุ่งครับ
แล้วก็ปู่สอนหมดทุกอย่างครับ
การทำตัวการเป็นคนดีการอยู่ในสังคม
ทุกอย่างคือปู่ทำให้ผม

ทุกวันนี้ที่ผมเป็นคนดีได้ดีก็เพราะปู่ครับ

ถ้า คุณปู่ได้มารู้ได้มาฟังวันนี้ก็คงจะดีใจไม่ใช่น้อย นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ร้องไปแล้วนะ
สองเพลงพี่หวังว่าในเพลงต่อไปเบ้นจะรอด
รอดไปจนถึงจุดที่เบ้นหวังไว้
ถ้ารอดไปได้เกินกว่านั้นก็จะดีมาก

เราก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับได้ฟัง
เพลงเพราะจากนักร้องเก่ง
นะครับแล้วก็คอยเอาใจเชียร์กับน้องเบ้นนะครับว่าวันนี้จะทำได้กี่เพลง
ถ้าพร้อมแล้วนะครับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ในเพลงที่สามเพลงที่สามนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ
มันจะคุ้มร่วมมาก

อินโลนี้นะครับ
เราไม่ได้ยินเพลงนี้มานานแล้ว
คิดว่าเพลงนี้ต้องรู้จักแน่

เพราะว่าพี่ชายานี่ก็

ใช่เขาต้องเป็นศิลปินในดวงใจเบ้นอยู่แล้วล่ะ
เพราะว่าไซส์กระทัดรัดเนี่ยเท่าเทียมกัน มาก นะทางมาทางนี้ มาทางเสียแต่ว่าก็
หวาน ไม่เคยเก็บรายละเอียด

ตัวช่วยยังอยู่ครบทั้งสามตัว
ตัดสินใจให้ดีเพราะว่ามันช่วยได้จริง
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้
ตัดสินใจว่าจะสู้

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เบ้นขอไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ

ครัว คุณแม่เองเนี่ย

คุณแม่ ไม่ค่อยเคย

นั้นเอง แต่ แม่เชื่อ

สู้สู้ สู้ครับ

พร้อมครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเลยครับ

สี่หมื่นบาท
มาธิพร้อมเพลงพร้อม

เพลงมาครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เป็นลาง

ของสายน้ำไหล

กทางกระ
ธงเจ้านั้น ลง

ใจมุ่งหวังไกล

งลอยคว้างหาทา
ไม่เจอ

นพี่ก็

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ในหัวใจ

แย่งเธอ กลั

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

งหลง ท
ลางร้า

ง บอกเรื่องราวด

เราอับปาง

ใจมีไหมสม

คงลงทางอ้าง

ใจลอยวน เพ็ญเดื

คงเดียวได้

กระท
งอ้างว้างลงไปกับ

วนเปรียบความรัก
พี่มืดมนหา
คนร่วมทาง ไม่มี

ได้ร้องครับมันมาตาม

แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจ นะครับ

สี่หมื่นบาท เบ้นร้อง
ได้หรือว่าร้องผิดครับ

ได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้
สำหรับ

เพลงที่สามมีมูล
ค่าสี่หมื่นบาท เบ้น ร้อง